กรณีของคุณเบ้นเลสซิ่งอดีตสามีของดาราสาวแพทย์นับประพา
ถูกจับหลังจากที่เขาเองพร้อมกับพวกรวมสักประมาณหกคนนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์คันโปรดคันสวยของพวกเขาเนี่ยนะครับ
ซิ่งบนถนนวิภาวดีรังสิต แล้วทีนี้ถูกตำรวจจับข้อหาฝ่าพรกฉุกเฉิน
เพราะว่าพรกรฉุกเฉินของเราแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของการกำหนดระยะเวลาเคอร์ฟิลล์แล้ว
แต่มันยังมีข้อกำหนดอื่นอย่างเช่นการห้ามมั่วสุมรวมกลุ่มการสร้างความเดือดร้อนอะไรเนี่ยฮะ
กลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าเมื่อวานเบนท์เลสซิ่งถูกประกันตัวออกมาแล้ว
เพราะว่าคุณแม่คุณเบ้นไปประกันตัวแต่คุณเบ้นปฏิเสธ
บอกไม่ได้ฝ่าพรกรฉุกเฉิน ไม่ได้ตั้งใจรวมตัวรวมกลุ่มกันนัดรวมซิ่งรถอะไรกันเลย
แต่ว่าเป็นการไปทานข้าวกันแล้วก็ขับกลับมาในเส้นทางนี้ปกติ
ไม่ได้รวมตัวกันซิ่งเลยนะฮะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่ถูกตำรวจจับก่อนนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองของคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ก็คือรอยต่อคืนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจ
หลังจากเขาขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งบนถนนวิภาวดี
โดยตำรวจนะครับก็พบกลุ่มผู้ต้องหา
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากถนนเทวริสพันลึก
เข้าถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าหลักสี่
ด้วยความเร็วในลักษณะประมาทหวาดเสียวเลย
เขาบอกว่าขับบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตใกล้หน้าโรงแรมรามากาเด้นนะครับ
แล้วก็ขับขี่ด้วยความเร็วสูงทีนี้ฮะ
พอตำรวจในพื้นที่เห็นก็เลยประสานตำรวจที่ออกตรวจอยู่ใกล้บริเวณดังกล่าวเนี่ย
ขับรถไล่ตามเข้าสกัดจับไว้โดยใช้การขับและบีบเส้นทาง
จากแยกหลักสี่ไปถึงหน้าโรงแรมรามากาเดนจึงสามารถควบคุมกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์
ซิ่งบนถนนวิภาวดีได้ทั้งหมดนะครับ และปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คือ
เบนท์เลสซิ่งนะฮะเพราะว่ายึดจักรยานยนต์ไว้เจ็ดคัน
ในจำนวนนี้มี สาม คนติดสติ๊กเกอร์เบนส์เลสซิ่ง
ตำรวจต้องแจ้งข้อหาแหละครับข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนทำการชุมนุม
ทำกิจกรรมหรือว่ามั่วสุมกันในสถานที่แออัดหรือกระทำการอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบ
เอาง่ายก็คือฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินและอีกหนึ่งข้อหานะครับ
ก็คือข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยความเดือดร้อนของผู้อื่น
ผู้ต้องหาทั้งหมดมี แปด คนนะครับก็รวมถึงเบนซ์เลสซิ่งนายอัครกิจด้วย
แล้วก็ยังมีเยาวชนอายุ สิบสี่ ปี ตำรวจเนี่ยก็ควบคุมตัวไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จึงทำการส่งสารเยาวชนฟ้องก่อน ดังนั้นที่สนทุ่งสองห้อง
เมื่อวานนี้ก็เลยเหลือผู้ต้องหาเจ็ดคนเป็นผู้ใหญ่ทั้งสิ้น
รวมถึงเบนส์เลสซิ่งนะฮะ ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับเบนซ์เลสซิ่ง
เนี่ยบอกว่าก่อนจะถูกจับตัวเขาและกลุ่มนักซิ่งเนี่ย
กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์แยกย้ายกลับที่พักครับ
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไปไหนกันมาล่ะ ไปทานข้าวกันมา อืม
ไปทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทีนี้นะฮะก็กำลังจะกลับบ้านแล้วการกลับบ้าน
มันดันกลับเส้นทางเดียวกัน ขับรถความเร็วเนี่ยไม่ได้มาก ค่ะ
ความเร็วปกติ ตอนนี้นะฮะปฏิเสธข้อหาฝ่าพรกฉุกเฉินนะครับ
เขายอมรับว่าเขาเองได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในช่องทางหลัก
หรือช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตจริงซึ่งใครที่ใช้เส้นทางวิภาวดีรังสิตก็จะรู้นะคุณนะ
คือมันจะมีทางคู่ขนานกับช่องทางหลักนะครับช่องทางหลักห้ามรถจักรยานยนต์เข้านะครับ
รถจักรยานยนต์ก็จะขับได้เฉพาะช่องทางคู่ขนานแต่ว่ากวนของคุณเบนซ์เลสซิ่งเนี่ย
เข้าไปขับในช่องทางหลักเขายอมรับผิดในเรื่องนี้
และระหว่างถูกจับกลุ่มก็ให้ความร่วมมือตำรวจเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ย
ไม่ได้ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะผมถือว่าบริสุทธิ์ใจ นะครับ
แต่ทีนี้เบื้องต้นอย่างที่บอกไปก็ถูกดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินไว้ก่อนนะฮะส่วนที่จะสู้คดีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ทางด้านของนางสาวสุพรเพ็ญวรโรธเจริญเดชอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเป็นคุณแม่ของเบนส์เลสซิ่งเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เดินทางไปที่สอนอทุ่งสองห้อง
เพื่อประกันตัวลูกชายคุณแม่ก็บ่นอุบเลย
บอกว่าโอ้โหลูกชายถูกกักขังไว้ในห้องควบคุมของสถานีตำรวจทุ่งสองห้อง
ทีนี้นะมันก็ต้องมีขั้นมีตอนตำรวจก็อ้างว่า
ถูกจับกลุ่มในข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินตำรวจก็ยังไม่มีอำนาจในการที่จะปล่อยตัว
แม่มาประกันตัวตั้งแต่คืนวันก่อนแล้วอยู่ทั้งวันจนกระทั่งบ่าย
ถึงจะสามารถประกันตัวได้และประกันตัวได้ในช่วงเย็น
ใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวทั้งตัวเบนส์แล้วก็เพื่อนอีกหกคนคนละ สี่หมื่น บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่แม่ไปประกันตัวให้ก็คือ สองแสนแปดหมื่น บาท
แม่นี่ก็โมโหเหมือนกันนะบอกว่าลูกชายถูกกักตัวไว้นานนะฮะ
นี่ก็เป็นอันนี้คือเอาจริงเป็นข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคุณสืบสกุล
คุณเบนเรสซิ่งเนี่ยเขาก็เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ สิบหก มิถุนายน
ตอนนั้นที่ไปลองขี่รถคันใหม่แล้วขี่ไปแล้วรถล้ม
ทีนี้มีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก
พอหมอเอ็กซาเรย์ปรากฏว่ากล้ามเนื้อคอเคล็ดแล้วก็อักเสบ
แล้วจำได้ไหมเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายน
คือก็มีภาพปรากฏมาในโลกโซเชียลว่าคุณแพทย์ณปภาอดีตภรรยาเนี่ย
ทีนี้พอมาเป็นข่าวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปเจาะไมค์สัมภาษณ์
คุณแพทย์เมื่อกี้นะพอจัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเสร็จ

คุณแพทย์จะว่าอย่างไรกับกรณีที่อดีตสามีตกเป็นข่าวเป็นคราวอีกแล้วนะฮะ
ซึ่งแพทย์เองก็บอกว่าก็เพิ่งทราบข่าวเหมือนกัน
เพราะตัวหนูเองเนี่ยก็มัวแต่ทำงานส่วนตัวไม่ทราบว่าทำไมอดีตสามี
ถึงขับรถออกจากบ้านไปทำกิจกรรมในเวลานั้น
แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด

แพทย์ว่าเขาคิดว่า เขาคิดว่าน่าจะยกเลิกเขาเรียกว่าอะไรพรกรไปแล้ว

ก็เลยคิดว่าเออกลับมาขี่รถได้หรือเปล่า
เพราะว่าช่วงที่มีเคอร์ฟิลล์เขาไม่ออกจากบ้านเลย
ก็เลยแอบรู้สึกว่าหรือเขาไม่รู้
อันนี้ก็ทำก็ดีค่ะเขาก็จะได้รู้ด้วย

แต่ว่าคุณเบนส์จริงเขาบอกเขารู้นะครับ

ว่าจะมาซิ่งรถเส้นวิภาวดีนะครับ

ทีนี้การที่เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเนี่ย
ทางตำรวจสนทุ่งสองห้อง

คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับ

ก็เซ็นอนุญาตให้ประกันตัวออกไปได้
แต่นัดทั้งหมดรวมถึงคุณเบนส์เลสซิ่งเนี่ย
ส่งฟ้องศาลพร้อมกันที่ศาลแขวงดอนเมือง
เวลาสิบโมงเช้าของวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน
ถ้าคุณเบ้นจะไปสู้คดีก็สู้กันในชั้นศาลต่อ
อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงเรื่อง
กำไรกำไรข้อเท้ากำไรอีเอ็ม
ว่าเอ๊ะทำไมแบบช่วงหลังไม่เห็นใส่

ว่าทางตัวคุณเบ้นเองก็มีการยื่นเรื่องต่อสาร
เพราะว่าอาชีพที่ทำเป็นประจำก็คือแข่งรถ
ทีนี้พอนักแข่งรถเนี่ยมันจะต้องใส่กำไรข้อเท้าด้วยเนี่ย
มันก็จะไม่ถนัดทีนี้ก็เลยบอกกับศาลด้วย
บางทีต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปเป็นเวลานาน
การจะชาร์จอุปกรณ์อะไรมันก็มันก็ไม่ค่อยสะดวก
ทีนี้หลักประกันที่วางเงินไปมันมากพอ
ศาลก็เลยรู้ว่าทางตัวคุณเบ้นเองก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ใช่ค่ะก็เป็นการใช้เงินในการวางประกันไว้